ดูกันที่จังหวัดสุโขทัยกันบ้างนะครับ
ถ้าพูดถึงประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์
นี่คือหัวใจสำคัญของการกักเก็บน้ำที่สุโขทัยนะครับ
ณขณะนี้เนี่ยเหลือน้ำอยู่จำนวนไม่มากนัก

นับเวลาจากวันนี้เพียงพอใช้สำหรับการอุปโภคบริโภค
ระยะเวลาประมาณ สาม เดือนนะครับ ติดตามความพร้อมเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานโดยคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ครับ มวลน้ำจำนวน สี่ล้านสามแสน ลูกบาศก์เมตร ที่ถูกกักไว้ในประตูระบาย
น้ำหาดสะพานจันทร์อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
คือมวลน้ำก้อนสุดท้ายที่ใช้ได้ราว สาม เดือน
หรือตลอดหน้าแล้งนี้สำหรับอุปโภคบริโภค
โดยก่อนหน้านี้ระดับน้ำเหนือประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์

เนื่องจากระบายไปช่วยเกษตรกรที่ปลูกพืชใช้น้ำน้อย

แต่ก่อนที่จะระบายน้ำไปเส้นยมสายหลัก
ได้ทำการผันน้ำไปกักเก็บไว้บริเวณเหนือประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์

เพื่อกักเก็บน้ำไว้ให้ชาวบ้านบริโภคในช่วงหน้าแล้ง
ส่วนน้ำอีกส่วนระบายลงท้ายประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์
จนเหลือ สี่ล้านสามแสน ลูกบาศก์เมตร จากความจุ สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสองหนึ่ง ในปัจจุบัน
โดยน้ำที่เหลือนี้จะเหลือไว้ในด้านประปาเป็นหลัก
โดยประปาจะอยู่เหนือหาดสะพานจันทร์
และด้านท้ายเขตอำเภอสวรรคโลก
ปริมาณน้ำที่มีอยู่จะใช้ได้ถึงเดือนมิถุนายนนี้
ซึ่งการกักเก็บน้ำทั้งหมดเป็นไปตามแผนสุโขทัยโมเดล
ที่ทุกหน่วยงานในจังหวัดเข้ามามีส่วนร่วม
และริเริ่มการจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำในจังหวัด

เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำ
โดยเฉพาะทหารที่เข้ามาขับเคลื่อนแผนบริหารจัดการน้ำนี้ด้วย
โดยทางทหารได้เน้นย้ำว่าไม่ให้จังหวัดสุโขทัยขาดน้ำใช้
และรณรงค์ให้เกษตรกรเพาะปลูกพืชใช้น้ำน้อย
เรามีการผันน้ำเก็บไปไว้ตามที่ต่างๆ
เพราะเรามีคลองสาขาและคลองที่เชื่อมต่อกันในแต่ละที่
เก็บกักน้ำไว้เหมือนเสมือนว่าเป็นแหล่งน้ำ

ตั้งแต่ในตั้งแต่ในปลายฤดูฝนที่ผ่านมา
แล้วเก็บกักน้ำไว้เพื่อใช้ในเรื่องของการเพาะปลูกเกษตรพืชน้ำน้อย
และในเรื่องของการใช้ในเรื่องอุปโภคบริโภค
ในห้วงระยะเวลาที่กำลังจะขาดแคลน
ในช่วงเวลาที่กำลังเจอสภาพแห้งแล้งลักษณะนี้

พื้นที่ที่อยู่ไกลรัศมีจากลำน้ำยม
เราจะบริหารในเรื่องของลำน้ำยมได้นั้น
ก็จะใช้การเก็บกักน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ
ทั้งในส่วนของบ่อน้ำตื้นทั้งในส่วนของบ่อบาดาล
แล้วก็อ่างเก็บน้ำที่มีตามธรรมชาติในแต่ละอำเภอ
ส่วนแผนจัดการบริหารน้ำในอนาคต
หรือก่อนฤดูฝนหรือน้ำหลาก
ทางทหารได้จัดชุดเข้าตรวจสอบอ่างหนองคลองบึงที่ว่าง
หรือไม่เคยมีน้ำเข้ามาก่อนเลย
และได้ติดตามแผนการขุดลอกอ่างแต่ละอ่าง

ไว้เกษตรกรไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง
อีกทั้งเตรียมแผนป้องกันน้ำท่วมในอีกหลายด้าน

จะเป็นเป้าหมายในการหาน้ำเข้าไปกักเก็บไว้
ให้ชาวบ้านได้ใช้อุปโภคและบริโภคในอนาคต
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน